แต่พูดถึงเรื่องของย่าพูดถึงเรื่องของพืชสมุนไพร

ว่าทางรัฐบาลเองก็ปลดล็อกพืชกระท่อมให้พ้นจากบัญชียาเสพติดประเภทห้าเรียบร้อย
ล่าสุดจังหวัดตรังมีหนุ่มคนนึงเขาไอเดียดีก็คือ
ผุดอาชีพเปิดท้ายขายใบกระท่อมสด
สร้างรายได้วันหนึ่งเป็นพันบาทนะคะในยุคโควิดแบบนี้คุณ
คือเคยเห็นแต่เปิดท้ายขายอะไรเสื้อผ้าขายผลไม้
อยู่ที่บริเวณหน้าตลาดห้องเย็นควนปริงอำเภอเมืองจังหวัดตรัง
ซึ่งตลอดทั้งวันเนี่ยโอ้โหคุณลูกค้าแวะเวียนมาจอดรถซื้อกันแบบไม่ขาดสายเนี่ย

คือคุณผู้ชมอย่าเพิ่งตกใจนะเพราะว่าอย่างที่เราทราบว่ารัฐบาลปลดล็อกพืชกระท่อม
พ้นจากบัญชียาเสพติดประเภทห้าแล้วตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมที่เราทราบข่าวกันมาค่ะ ก็คือประชาชน สามารถปลูกเพื่อการบริโภคและขายได้โดยทั่วไปขายในที่นี้คือขายแบบนี้นะคะขายเป็นใบอย่างนี้นะคะ แต่ถ้าเอาไปแปร
คือตอนนี้ออยเขาออกมาชี้ว่ากรณีที่คุณเนี่ยจะมีผลิตภัณฑ์สำเร็จรูป
หรือว่าแปรรูปอย่างเช่นยาอาหารผลิตภัณฑ์สมุนไพรที่ทำมาจากกระท่อม
คุณจะต้องขออนุญาตออยก่อนเพื่อที่จะทำการขายได้
ไม่ใช่ว่าคุณผสมมาเป็นเครื่องดื่มแล้วขายได้อะไรอย่างนี้ไม่ได้
แต่ถ้าขายแบบเป็นแบบสดอะขายเป็นใบเป็นอย่างนี้ขายได้คุณ
แต่มันเป็นปรากฏการณ์ใหม่เหมือนกันนะของเมืองไทยเนาะ
จากการสอบถามนะคะนายกรวิทย์อักษรการอายุสามสิบปีนะ
เขาเป็นชาวบ้านหมู่สามอยู่ในตำบลควนปิงนี่แหละ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าเขากำลังจะตกงานคุณจากพิษโควิดสิบเก้า
เขาเลยต้องหาอาชีพเสริมไปไปมาเอ้ยปิ๊งไอเดียพอดีเลย
ไปรับซื้อใบกระท่อมสดจากนครศรีธรรมราชมา
แล้วก็จังหวัดสุราธานีมาแล้วมาเปิดท้ายขายมันหลังรถซะเลย
ได้ไม่ต้องหาที่หาทางเนาะสำหรับคนที่ต้องการใบกระท่อมเอาไปเป็นยารักษาโรค
ตามภูมิปัญญาท้องถิ่นอะคุณ คือเขาว่ากันว่าใบกระท่อมเนี่ยมันสามารถ
เหมือนแบบเป็นยาแบบพื้นบ้านอะเออมันเอาไปต้มเอาไปอะไรรักษาโรคพวกเบาหวาน
ความดันโลหิตสูงน้ำตาลในเลือดหรืออะไรอย่างนี้
คือสรรพคุณเป็นยาว่ากันแบบนี้ถ้าคุณจะเอาไปใช้ในทางแบบนั้น
ก็คือใช้ได้นะคะเขาขายเป็นใบคุณก็ไปปรุงยาเอาเองอะไรต่างนะคะ
ก็จริงปรากฏว่าหลังจากที่เปิดขายคือขายใบกระท่อมได้วันหนึ่งอะ
คุณรู้ไหมห้าถึงสิบเอ็ดกิโลกรัมแล้วคุณดูใบมันเบาเนาะห้าถึงสิบเอ็ดกิโลกรัม
เยอะนะวันละ สองพันสองร้อยห้าสิบถึงสี่พันแปดร้อย บาท หักต้นทุนหักลบกลบหนี้อะไรต่างๆแล้ว ว้าว
เท่ากับว่าเขาได้รายได้นะต่อวันเจ็ดร้อยถึงหนึ่งพันบาทคุณ

ถือว่าวันละพันนี่โอ้โหรายได้งามอยู่เหมือนกันเนาะ
ก็อย่างที่บอกแหละค่ะมีข้อคิดนิดนึงนะคะ
ใครที่อยากจะปลูกขายอะไรอย่างนี้คุณลองเข้าไปศึกษานะ
ในเรื่องของตัวบทกฎหมายข้อกฎหมายต่างสักหน่อย
ให้มันมั่นใจให้มันปลอดภัยว่าคุณจะไม่ทำผิดกฎหมาย
อันนี้คือต้องยอมรับว่ามันก็เป็นเรื่องที่ใหม่มากสำหรับในเมืองไทยของเรา
เพราะฉะนั้นใครสนใจอยากจะปลูกอยากจะขายอะไรอย่างนี้